มีรถแห่ที่ไหนก็คลึกคลื้นสนุกสนานกันที่นั่น
ไม่ใช่แค่พื้นที่ภาคอีสานที่จะมีรถแห่แบบมวล
ภาคเหนือก็มีรถแห่แบบน่ารักน่ารักเหมือนกันนะเจ้า
นี่ รถแห่ไซส์มินิค่ะคุณผู้ชม
ดูค่ะนี่เหมือนกับเป็นการย่อส่วนรถรถแห่แบบรถทัวร์ใหญ่
มาเป็นไซส์เล็กแบบนี้
ซึ่งรถที่เห็นนี้นะคะจริงแล้วเนี่ยมันคือรถตุ๊ก
แล้วก็ติดตั้งเครื่องเสียงแบบดังกระหึ่มเลยค่ะ
จากนั้นก็นำรถแห่นี่แหละไปช่วยเหลือกิจกรรม

โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
อ่าซึ่งงานนี้เขามาที่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่หก
หมู่บ้านแม่กาตะบนแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คุณธนากรเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะตัวเองก็มีงานหลักนะ
ก็คือเปิดเต็นต์รถมือสองในพื้นที่เมืองพยาวนั่นแหละ
แต่ที่ปิ๊งไอเดียทำรถแห่คันนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า
ไปเห็นรถแห่ทางภาคอีสานว่ามันมวลมันสนุกสนานก็เลยอยากจะทำบ้าง
มันม่วนอกม่วนใจ แม่แล้วมันคลึกครื้นสนุกสนาน
ก็เลยนำรถสามล้อตุ๊กนี่แหละมาตกแต่งมาประดับประดาให้เป็นรถแห่
บอกหน่อยแล้วกันว่าค่าใช้จ่ายที่เขานำมาตกแต่งเนี่ยรวมอยู่ที่ประมาณแสนบาท
ดิฉันว่าก็ถือว่าบริหารจัดการได้ดีมาก
เงินแสนบาทมาเป็นรถคันใหญ่ได้เลย
ซึ่งทุกวันนี้ทางคุณธนากรบอกว่ายังคงใช้รถนี้ไปสร้างสีสันตามงานต่างให้กับคนในชุมชน
โดยไม่มีการเรียกราคาเลยนะ
ก็คือแล้วแต่เจ้าภาพเขาจะให้นะคะก็เป็นน้ำสินน้ำสินน้ำใจกันไปนะคะ
สำหรับชาวพยาวที่จะจัดงานมงคลงานรื่นเริงต่างแล้วทุนน้อยนะ
ไม่มีงบจริงคุณธนากรก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรื่องเครื่องเสียงเหมือนกัน

กรุงเทพงานมอเตอร์โชว์เอารถพี่ไปโชว์เลย
หลอดไฟหน้าซีนอนโหข้างในห้องโดยสารนี่กว้างขวาง
นั่งกันได้ดีหลายคนโอ้เห็นแล้วชอบชอบ
ชอบ โอ้ดีดีชอบแหมรถมันกว้างใหญ่ ค่ะชอบเหมือนใคร
คุณน่าจะต้องไปเป็นผู้ที่แบบ ยาย เรื่องรถนะ ค่ะ รถดีรถดี มีโอกาสไปมอเตอร์โชว์นะ